เดี๋ยวเราต่อกันที่สาวเก่งคนนี้กันบ้างนะคะ
น้องเพลงชนธิดาลูกสาวของแม่ตู่
นั่นเองนะคะบอกเลยว่าน้องเนี่ยนะยอมทิ้งงานในวงการบันเทิง
เพื่อไปทำอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ
น้องเนี่ยจริงจังมากเลยจะไปอยู่ออฟฟิศ
เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์แบบเต็มตัวค่ะ

แฮปปี้ดีเวอร์ค่ะพี่ส่วนที่หลายคนแซวว่าเป็นการวางรากฐาน
ชีวิตเตรียมมีครอบครัวเพราะว่าแฟนหนุ่มก็เรียน

ยังไม่ใช่ในตอนนี้นะคะยังไม่ใช่อนาคตอันใกล้นี้แน่นอนค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าเออมีซีรีส์มาแล้วเราสามารถถ่ายได้แบบเสาร์อาทิตย์ไม่กวนเวลางานมันก็ทำได้ ก็ทำงานทั้งคู่ค่ะ ตอนนี้ goal ของเราคือทำงาน ไม่ค่ะรีบเดี๋ยวแหมไปถามคุณแม่ก่อน

แต่ทุกวันนี้คือเราโฟกัสเรื่องงาน
แต่เพลงก็แกล้งแซวบอกว่าอย่ารอสี่สิบห้าแล้วกันนะ
โอ้สวยขึ้นนะคุณเชอรี่บอกเมื่อกี้นะคะ

บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้เจอแฟนหนุ่มเจเจสักเท่าไหร่นะคะ

ที่เขาเนี่ยซ้อมเต้นนะเพลงใหม่ล่าสุด
ยังไงเนี่ยต้าเหนิงก็บอกฝากด้วยนะคะเพลงนี้จ้ะ
ช่วงนี้เขาก็จะแบบซ้อมเยอะแบบถ่ายเยอะเพื่อว่าแบบเหมือนโปรโมทเพลงนี้ด้วย แล้วก็ทุ่มเทมากแต่ช่วงนี้ว่าเขาเขาหนักมากเพราะว่าเหมือนมีซ้อมอีเวนต์นู่นนี่นั่นนี่ด้วยเจอแบบแวบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้เจอแบบ เรียกว่าจริงจังแบบสวนๆอะไรอย่างเงี้ย ต้าเหนิงไม่ได้

เห็นเมื่อวานคุณไปยืนแปะสติ๊กเกอร์หัวใจให้เขาอยู่ใช่ไหม
เมื่อวานน้องสองคนมาที่ไทยรัฐนะคะ

วานมี เอฟ ซี น้องๆมารอด้วยนะคะ